กรณีเป็นชู้กับผีของคุณกุ้งคุณผู้ชมฮะผู้หญิงอายุสี่สิบปีที่บอกว่ามีสามีนะอยู่ กินกันมาก็นานนะแต่พอได้ฝัน ได้มีอะไร กับผีในฝันเนี่ย ทำให้เธอไม่สามารถจะมีอะไรกับสามีไปได้อีกแล้ว มีความสุขกันในฝัน แล้ว จค่ะอืมอา แม่ อืม ค่ะ อืม ครับโอไม่น่าเชื่อ มีความสุขกับในฝัน แล้วอื้ ม นชีวิตความรักเนี่ยเริ่มจะพังแล้วคุณผู้ชม สุดท้ายต้องรอนั่น
หมอปลามาช่วยหน่อย จนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะหมอปลาก็พาไปเลยนะพาคุณกุ้งไปทำพิธี ที่เมนนะ แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นลองดู ค่ะ เออ เป็นยังไง
โอ้โหต้องใช้ห้าคนจับไว้คุณผู้ชม
นี่คือคุณกุ้งนี่แหละครับหญิงที่เธอเชื่อว่าเธอเป็นชู้กับผี
ร่วมรักกับผีในฝันมานานห้าปีครับ
แล้วหมอปลาก็เลยพาคณะเนี่ยนะพาไปที่วัดหนองกาทอง

แล้วก็พาเธอขึ้นไปตรงหน้าเมนเลย
จนแม่ของนางสาวกุ้งและญาติญาติเนี่ยต้องช่วยกันหาม
หามแล้วก็พยายามจับตัวไว้ให้ได้
แม่แต่คุณกุ้งก็พยายามดิ้นดิ้นสะบัดตัว
ดิ้นให้หลุดจากการควบคุมครับก็ต้องล็อกตัวไว้
แล้วหมอปลาก็เริ่มทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณครับ
โอ้โหนี่เอาสายสินมาพันรอบศีรษะของคุณกุ้งแล้ว
พันไว้สามรอบแล้วก็นำปลายสายสินไปวางไว้ในเมน
แล้วก็จุดเทียนตั้งไว้ในเตาเผาศพครับนี่คือพิธีของเขา
นิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปสวดบทบังสุกุลแล้วก็บทแผ่เมตตา
ระหว่างทำพิธีคุณกุ้งเป็นยังไงคุณกุ้งเป็นยังไง
ส่งเสียงกรีดร้องเป็นระยะระยะครับ นี่ฮะ

ต่อมาหมอปลาก็เอามีดหมอของขลังประจำตัว
มาวางไว้บนหน้าผากแล้วก็ลำคอของคุณกุ้ง

คุณกุ้งก็กระสับกระส่ายแบบนี้เงยหน้าแบบนี้นะ
แล้วดูสิคือแบบจิกนะดึงนะดึงชายเสื้อหมอปลานักข่าวเองไปทำข่าว
มือนึงก็จับมือนึงก็ถ่ายคลิปภาพข่าวเนี่ยค่ะ

หมอปลาก็ให้คุณกุ้งถือดอกไม้จันทร์
แล้วก็พนมมือมองเข้าไปในเตาเผาครับ
ราวกับว่ามีการชาปนกิจเลยนะ

ตอนทำพิธีคุณกุ้งก็โวยวายขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไปดูตอนนั้นหน่อยฮะ บอกว่าร่างเรา เรามีไว้สำหรับ
มนุษย์ พูดผีปีศาจมันมาอยู่ร่างเราไม่ได้ นะบอกบอกเขาไปว่าร่างเราต้องการให้กับครอบครัวเราเท่านั้นที่เป็นกายมนุษย์ ยาวเลยเนี่ย ก็ไป เออไม่ต้องไม่ต้องไปโกรธแค้นเขาขออโหสิกรรม ให้กับทุกดวง
กรีดร้องสนั่นเลยคุณผู้ชม
แรงเยอะอะ แรงเยอะต้องใช้หลายคนคุมตัวเอาไว้อะ
แต่พอเสร็จสิ้นพิธีคุณกุ้ง

ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะที่เธอบอก
แต่คุมร่างกายเนี่ยไม่ได้เลยพี่น้ำแข็ง
หมอปลาบอกเรื่องนี้ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ย

คือหมอปลาแกเล่าด้วยประสบการณ์ที่เขาพบกับตัวเองเลย

รู้ซึ้งถึงความทุกข์ทรมาน
เชื่อว่ายังมีคนอีกมากนะที่เจอลักษณะแบบเดียวกับคุณกุ้ง
พอถามว่าหมอปลาแล้วเราจะรู้สึกยังไง
เวลามีวิญญาณเข้ามามีเพศสัมพันธ์ด้วย อาการเป็น

หมอปลาบอกอาการจะลักษณะเหมือนคนโดนผีอำ
มีสติรู้ทุกอย่างแต่ขยับตัวไม่ได้
จะต่อต้านก็เหนื่อยครับก็ต้องจำยอมให้เหนื่อย
แล้วก็เชื่อว่ายังมีคนที่เคยเจอแบบคุณกุ้งเนี่ยเพียบ
ส่วนเหตุผลที่ต้องทำพิธีที่หน้าเมนเผาศพ

เพราะในตัวของคุณกุ้งเนี่ยมีปู่ย่าตายาย
และวิญญาณหลายตนอยู่ในร่างของเขา
ก็เลยต้องทำพิธีส่งวิญญาณเหล่านี้กลับสู่พบภูมิของพวกเขาครับ

ใช่ฮะ อืม